ต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
แม้งานนาคบวชใหม่ที่ปฐุมธานี
คือก็มีร้องรำทำเพลงเต้นกันสนุกสนาน

แล้วจู่พ่อของนาคเนี่ยขอขอเพลงแบบเปลี่ยนอารมณ์เพลง

เป็นเพลงช้าไก่จ๋าคุณ
จากเดิมที่เขาร้องกันสาวบางโพกำลังโยกกำลังเต้น
สุดท้ายพอขอเปลี่ยนอารมณ์เพลง

เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
โอ้โหคุณดูสิ
นี่คือฟาดกันต่อยกันเก้าอี้ปลิวเก้าอี้บินไปแบบนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นคนในวงดนตรีเนี่ยเจ็บกันหลายคนเลยค่ะ

แล้วคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
คือลูกเกดเครื่องสองพันเอามาโพสต์แล้วก็บอกด้วยนะ

เขาบอกว่าชีวิตนักร้องนักดนตรีต้องแขวนอยู่บนเส้นได้
ตีกันข้าวของพังหาคนรับผิดชอบไม่ได้
เศษแก้วเต็มตัวแถมตีคอนวอยพังอีก
อุ้ยเนี่ยพอพอพูดแบบนี้โพสต์แบบนี้ก็เข้าใจเลยอะ
เพราะเหตุการณ์ตีกันในงานแบบมีคอนเสิร์ตเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคุณลูกเกดเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาไลฟ์เลยค่ะ
ไลฟ์แล้วก็บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมา
พวกเธอกับวงรวงข้าวมิวสิกเนี่ยนะไปรับงานงานนี้เป็นงานฉลองนาคใหม่
แถวปฐุมธานีลำลูกกาคลองเก้าค่ะ
แล้วกว่าจะไปถึงงานนะก็ไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชม
ต้องเดินเข้าไปในซอยเล็กเอ้าทำไมรถเอาเข้าไปไม่ได้ไงคะ
แล้วทีนี้พอเกิดเหตุตีกันแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะหนีไปที่ไหนได้อะ
ก็ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวอะค่ะแล้วพื้นที่ที่จัดงานก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไร
ก็อยู่ใกล้กันกับเวทีคือทุกอย่างมันใกล้กันมากอะ
แล้วเวลาตีกันเนี่ยอุ้ยเก้าอี้มันปลิวมาคนโดนลูกหลงก็เลยเยอะไง
ทางวงกำลังเล่นเพลงแบบจังหวะแบบเร็วสนุกไง
ยังเป็นสาวบางโพยังเต้นยังโยกกันอยู่เลย
แต่ทีนี้ทางฝั่งของนาคเนี่ยนะครอบครัวของนาคเนี่ยเขาขอขอเป็นเพลงไก่จ๋าได้ไหม

วงเนี่ยเขาจัดให้แน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาก็ได้รับงานจ้างมาเนาะแล้ว

ทีนี้ตอนที่ร้องไก่จ๋าเนี่ยไม่นานค่ะทางฝั่งเพื่อนของนาคเนี่ยอ้อมมาข้างเวทีนะ
บอกกับเด็กที่คุมคอนวอยบอกว่าเนี่ยพวกกูเต้นกันมันอยู่เนี่ยทำไมมาเปลี่ยนเพลงอะ
หลังจากนั้นคนคุมคอนวอยโดนก่อนเลยโดนตบหน้าค่ะ

สรุปว่างานนี้เนี่ยนะวงดนตรีเนี่ยเจ็บกันหลายคน
โดนทุบด้วยเก้าอี้โดนฟาดโดนต่อย
แล้วมีอยู่คนนึงนะโดนขวดเหล้าปลาเข้าไปที่โหนกแก้มคุณ
แล้วขวดเหล้าปลาเข้าไปโหนกแก้มตรงนั้นฉีกขาดต้องเย็บสิบสี่เข็มเลยนะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ นอกจากคนเจ็บแล้ว
ข้าวของมันก็พังด้วยมีอะไรพังบ้างอะ
ไมโครโฟนสามตัวนะคุณราคาก็ไม่ใช่ถูกนะ
ชุดนักรงนักร้องเอาไปหมดค่ะ
เครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้าก็พังเสียหายเหมือนกัน
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางวงเองเขาได้รับความเสียหายเขาเจ็บด้วย
ก็ไปแจ้งความที่สพลำลูกกาแล้วนะคะ
มันไม่ใช่แค่วงเสียหายงานบวชเขามันก็พังด้วยมันก็พัง
เป็นเจ้าของวงก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรา
ทางโทรศัพท์นะฮะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็ไปถามเจ้าภาพ
งานบวชแล้วว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใคร
แต่ว่าทางเจ้าภาพบอกว่าก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะว่าในกลุ่มนั้นที่มาก่อเหตุเป็นใครบ้าง
แล้วที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับนาคนี่คือยังไงเดี๋ยวต้องไปตามต่อ

เพราะว่าทางตัวเขาเองและทางเจ้าภาพก็ยืนยันว่า
ก็ไม่ได้รู้จักว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใคร
นะฮะมันก็ลำบากนะทีนี้เพราะหากันไม่ได้
ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามดูแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกมาว่าเป็นเพื่อนของนาคเนี่ย
อย่างน้อยหน้าก็น่าจะรู้ไหมน่าจะตามสืบต่อได้ไหม
เรื่องนี้ทางด้านผู้กำกับที่ลำลูกกา
พันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์เนี่ยนะคะบอกว่าให้พนักงานสอบสวนเชิญฝั่งผู้เสียหายมา
ก็คือฝั่งทางวงดนตรีนี่แหละค่ะที่เขาได้รับบาดเจ็บในวันงานเนี่ยนะ

เบื้องต้นก็ให้ทางชุดสืบช่วยตามตัวผู้ที่ก่อเหตุหน่อย
โดยทางพระที่บวชก็ยอมรับนะรู้รู้ว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นใคร
เดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนเดินทางไปสอบปากคำ
แล้วก็เอาตัวมามาดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากถูกดำเนินคดีแล้วเรื่องของค่าเสียหายต่าง

คือตอนที่เกิดเหตุยังเป็นนาคอยู่แต่ล่าสุดบวชเป็นพระไปแล้ว
นะฮะก็เดี๋ยวก็คงต้องมีการสืบกันต่อไปว่าใครเป็นคนทำ
แล้วคุณคิดดูสิงานบุญแค่เปลี่ยนอารมณ์เพลงนิดเดียว